มาดูเรื่องของการตรวจสอบเรื่องของคนข้างถนนที่ลงไปชักดิ้นชักงอเนี่ย
คือมีทางราชการการเมืองนะฮะเข้ามาประสานหน่วยงานบอกขอให้ตรวจสอบกลุ่มขบวนการ
เขาเรียกว่าไอ้ขบวนการเด็กเลี้ยงแกะ
เด็กเลี้ยงแกะมาจัดฉากแกล้งตายกันบนถนนนะ
หลังจากมีการแชร์ภาพคนเนี่ยในหลายสถานที่ลงไปทำแบบนี้
นางสาวทิพานันสิริชนะนะครับข้าราชการการเมืองประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
กล่าวถึงกรณีที่โลกออนไลน์ครับแชร์ภาพมีคนเสียชีวิตนอนอยู่ริมถนน
ภาพคนล้มลงบนถนนสร้างสถานการณ์ให้เกิดความเข้าใจผิดว่ามันเป็นผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
เมื่อตรวจสอบข้อที่จริงก็พบว่าบางกรณีน่าสงสัยว่าเป็นการรับจ้างหรือเปล่าไปนอนล้มตามสถานที่ต่างๆ
อันนี้ข้าราชการท่านนั้นพูดนะนะฮะในภาพถ่ายเนี่ยมีการส่งคลิปแชร์กันสร้างความตื่นตระหนกให้กับสังคม
นะฮะผู้ว่าจ้างและผู้นำข้อมูลเข้าสู่โซเชียลมีเดียมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท
แล้วก็ความผิดพรบคอมพิวเตอร์โทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท

โดยนางสาวทิพานันเนี่ยนะเขาฝากถึงกลุ่มขบวนการเด็กเลี้ยงแกะด้วยว่า
ขอให้คำนึงถึงความเป็นคนเลิกการกระทำดังกล่าว
เพราะในสถานการณ์วิกฤตโควิดแบบนี้
ทุกวินาทีมีค่าต่อชีวิตของผู้ป่วย

หากเจ้าหน้าที่ต้องเสียเวลากับการตรวจสอบเรื่องโกหกหรือข่าวปลอม
หลายชีวิตอาจจะได้รับความช่วยเหลือไม่ทันเวลา
โปรดเห็นแก่ชีวิตเพื่อนมนุษย์
มันก็แปลกนะ
อ่านไปบางทีมันก็รู้สึกย้อนแย้งกับสถานการณ์บางสถานการณ์เหมือนกัน
ถึงภาพที่มีผู้ชายคนหนึ่งชักเกร็งอยู่บนถนนระบุว่า
ท่านครับเคสนี้คนเร่ร่อนป่วยลมชักแอลกอฮอล์ในเลือดสูง
แต่คนไม่กล้าเข้าไปช่วยเพราะกลัวโควิด
แต่มีตำรวจและกู้ภัยไปช่วยแล้ว
สรุปไม่ใช่โควิดและไม่ใช่การจัดฉาก
ท่านควรเอาผิดกับคนที่ไปโพสต์ว่าเป็นการจัดฉากนะท่าน
จากนั้นก็ได้คอมเมนต์ใต้โพสต์นะครับด้วยภาพประกอบ
ขออภัยครับที่ตำรวจเนี่ยไปถ่ายรูปผู้ชายคนเมาคนนั้นว่า
เนี่ยถามลูกน้องท่านดิเขาก็อยู่ในเหตุการณ์ตั้งหลายคน
ส่วนอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ครับอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์ข้อความบอกว่า
ไปเอาความคิดมาจากไหนกันเนี่ย
ที่มาบอกว่าภาพคลิปคนล้มนอนชักตามที่ต่าง
หาพร็อพหาพริตตี้รับจ้างไปแสดง
ถ่ายคลิปส่งต่องานแล้วก็จากไปนะฮะ
คือข่าวพวกนี้มีให้ดูได้ทุกวันอาจารย์เจษฎาบอก
หลายกรณีไม่ได้เกิดจากโรคโควิดแต่ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
ยังไม่เคยมีข่าวกู้ภัยหรือชาวบ้านที่ไหน
ไปพบคนที่มาทำการแสดง
เป็นหน้าที่ของคนที่อ้างว่าเกิดการจัดฉากขึ้น
จะต้องเอาหลักฐานมาแสดงกับสังคม
ไม่อย่างนั้นเจ้าหน้าที่ควรจะต้องดำเนินคดีด้วยว่า
อีกสักคนหนึ่งอีกสักคนหนึ่ง
คุณสมชัยศรีสุธิยากรอดีตกรกตฮะ
ฝากบอกพวกที่ว่ามีการจัดฉากการตายบนถนน
ว่าคนที่แกล้งตายเขาไม่ติดโควิดหรอกครับ
คุณไม่ต้องรอกู้ภัยมาจัดการเดี๋ยวเขาจะหนีไปเสียก่อน

ไม่ต้องสวมชุดป้องกันเข้าไปจับตัวได้เลย

อย่าเที่ยวพูดจับเลยครับจับทันทีนะฮะ
คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับข่าวเรื่องของคน
ไปนอนดิ้นนอนอยู่ริมถนน
มันคล้ายกับละครเวทีไหมพอแบบโดนฟันแล้วตายไปแล้ว

อันนี้คือละครนะ แต่ความเป็นจริงเห็นเขาชักไหมล่ะ ค่ะ
แล้วเขาแกล้งชักแล้วเขาตายแล้วเขาฟื้นหรือเปล่า
นี่ก็ตรวจสอบกันได้เหมือนกันนะครับ